มีรถกระบะคันหนึ่งเสียหลักตกน้ำ

แต่กว่าจะมารถก็ค่อยจม
ค่อยจมค่อยจมจนมิดคันและในรถมีคนขับ

คนขับอยู่ค่ะแล้วพอดึงขึ้นมาช่วยขึ้นมา

พี่เบิร์ตคืออยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ทัน

ทั้งช็อกทั้งเสียใจนะ
ตำรวจสพสองค่ะมาตรวจสอบนะคะ

แดนชุมพลที่อำเภอสองจังหวัดแพร่

เสียหลักหลุดโค้งที่ปากทางเข้าหมู่บ้านนะคะ

คนขับเสียชีวิตไปแล้วคุณผู้ชม

ทีนี้ค่ะเจ้าของร้านชำที่เห็นเหตุการณ์

รถคันนี้เสียหลักพุ่งตกสระ

โทรเสร็จวิ่งข้ามถนนไปดู

พยายามจะมาช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง

แต่คาดว่ารถคงขับมาเร็ว

เสียหลักพุ่งตกลงไปในน้ำแบบนี้ค่ะ

เจ้าได้ยินเสียงแล้วมันมันลงน้ำน่ะแห้ง
ญาติของผู้เสียชีวิตก็มาที่จุดเกิดเหตุนะคะ